บรรยากาศวันตรุษจีนคุณผู้ชมค่ะอาจจะโชว์
อาจจะโชว์ชุด เออเป็นไง กี่เผา
มีความลับ จะบอกว่าพวกเรามาเต็มขนาดนี้

ล่ะ อาหมวย
หน้าลูกครึ่งก็จริงแต่พอถึงเทศกาลตรุษจีน
ก็ต้องจัดกี่เผาแดงมาสวัสดีปีใหม่กันหน่อยจ้า
เป็นไงน่ารักเนาะสวยน่ารักขนาดนี้
อยากรู้เหมือนกันนะว่าเฮียเวียเขาให้อังเปล่ากี่ซองจ้า

จึ้งสะพรึงทุกเทศกาลคุณผู้ชมค่ะแล้วไม่มาไม่ได้เลย
คนนี้ไปต่อกันเลยใหม่ดาวิกา
ขอสลัดลุคนางวันทองแป๊บหนึ่งนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า
มังกรที่บาดสองข้างนิดนึง
ปล่อยปอยผมสยาสยานิดหน่อยนะจ๊ะ

ว่าเหมือนฟ่านปิงปิงในความรู้สึกส่วนตัวนะ
ตาปลืออย่างนี้ใช่เลย
ถ้าพูดถึงเรื่องอมวยแล้วไม่นึกถึงคนนี้ไม่ได้

แพนเค้กเขมมะนิดค่ะมาในชุดกี่เผาสีขาว

แต่ก็อยากให้โฟกัสที่ท่าโพสต์สมกับเป็นนางแบบระดับโลกนะจ๊ะ
นอกจากเป็นนางเอกเขาก็เป็นนางแบบแถวหน้าเหมือนกันนะจ๊ะ
ทุกชุดเอาอยู่สวยทุกหมวยทุกลุคค่ะ
จริงโอ้โหต้นแขนเธอเฟิร์มมากเลยนะ
โอ้สุดยอดเลยใส่แล้วทำให้กี่เผาสวยขึ้นไปใหญ่เลยคุณผู้ชมค่ะนี่จากกี่เผา
นางเอกมาแล้วมามามากี่เพ้าหมวยตัวแม่บ้างดีกว่าหมวยหมวยในวงการส
หลายคนนี่คนนี้เลย อเมพิกชี่ค่ะบอกเลยเจ้าของฉายาซูชิเมืองไทยนะคะ อันนี้อเมพิกใช่ไหม
ปีนี้จัดเต็มมากดูคอสตูมซะก่อนนะคะ
ลังอเล่ขนาดไหนไม่ต้องบอกดูที่ภาพเลยจ้ะ
หัวเสื้องเครื่องหัวของเธอบอกเลยมาเป็นพระนางซูสีไทเฮานะคะ
เอกอัครมหาเทวีเจ้าไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ชมปีนี้จัดเต็มมากเลยนะคะแล้วก็อีกคนนึงได้ไหม
หมวยอีกคนนึงคนนี้ก็แซ่บไม่แพ้กันค่ะวีเจจ๋า
โอ้โหเธอจ๋า
อัพลุคจำไม่ได้เลยนะแต่สวยคุณผู้ชม
ผ่าลึกเหมือนกันนะเออดีเลยอะเขาออกกำลังกายเยอะเขาหุ่นดีเนาะค่ะ
สวยบอกเลยว่าวีเจจ๋ามาแบบไม่แผ่วจริงค่ะ
ค่ะเรียวขานิดหน่อยแหม
หุ่นปังแค่ไหนดูเอาเถอะจ้า
เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวกลัวเบื่อกันมาเป็นคู่บ้างดีกว่า
คุณดาอินโดฟินจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ
โอ้โหนี่กับแฟนใหม่ใช่ไหมเนี่ย
พี่ดาของเราไม่เคยทำให้ผิดหวังมีความร็อกเกอร์
นี่มีการใส่ถุงมือแบบตะข่ายแบบนี้สุดยอดไปเลย
มากับใครถ้าไม่ใช่เดนิสไทคูล

คนนี้เนี่ยเขาก็อยากหมวยรับเทศกาลบ้างนะคะ
แต่ก็มาเป็นแบบแพ็คคู่ก็เข้าใจคุณพี่ช่วงนี้
คุณผู้ชมดูกันเป็นแบบตัวแม่ไปแล้วคราวนี้
กี่เผามาแบบคู่แม่ลูก

คู่แรกนะคะเรียกว่าฟาดมานี่

คุณแม่ใบเตยนะคะคุณแม่แซ่บมากนะคะ
มาในชุดกี่เผามันมีความลับอยู่ที่เอว
พยายามร้องมากคือเอวคลอดมากคุณผู้ชมนะคะ

บอกว่าแต๊เอียเสียตังค์แต๊อังเสียตัวนะคะ
นอกจากจะสะบัดซองแดงคุณผู้ชมยังอวดโมเมนต์น่ารักเดี๋ยวให้ดู
นี่ร้องเวกมงเป็นไงล่ะ
เวมงน่ารักมากเลยนะคุณผู้ชม

ไม่รู้ว่าอาเฮียพี่แมนเนี่ยจะให้อังเปล่าเท่าไหร่นะคะ

เดี๋ยวเปิดภาพมาเลยคุณอุ้มลักษณะกับน้องดิสนี่
ชอบหมวยฉันชอบแบบว่าเขาเรียกแกะเล็กใช่ไหม
รักมากแล้วก็เป็นชุดคู่คุณผู้ชมนะคะ

แล้วก็น่ารักอีกบ้านหนึ่งคุณผู้ชม
ยกให้เลยนะคะน้องเดมี่ค่ะ
นี่ลูกแม่ลีเดียนะคะรับบทนะคะ
เศรษฐีนีค่ะน้องเดมี่ก็รับอั่งเปล่าคุณแม่ไปเต็มเลยค่ะ
เรียกว่าอารังอาเร่นะคะ
สมศักดิ์ศรีความเป็นกี่เผาแม่ลูกทุกคงเลย

เพราะว่าอะไรเป็นไอเดียเนาะสนุกรับ